คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปคุยกับนักวิชาการ
เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละคืออยากรู้ว่ามันเคยมีไหม
ดีในลักษณะแบบนี้มันเคยมีหรือเปล่า
ขบวนการที่เขาเรียกกันว่าเป็นแก๊งตกหวย

ร้อยตำรวจเอกดรจอมเดชรีเมฆ

ตกหวยมันมีมานานแล้วนะคุณภาคภูมิ

เขาใช้วิธีการที่ว่าคล้ายแบบนี้
ก็จะมีตัวละครก็คือคนที่ถูกลอตเตอรี่

แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่รัฐที่มีกฎหมายอยู่ในมือเนี่ย

แล้วคนที่ตกเป็นเหยื่อบางทีเขาจะรำคาญ
ขี้เกียจเป็นคดีความขี้เกียจอะไรตัดความรำคาญ
แบ่งให้ก็ได้ ให้เงินไปก็ได้อย่างนี้ไง
คือเราถูกตั้งจะหกล้านสิบล้านหรือสามสิบล้าน
จะได้ใช้เงินเร็วเอางี้ดีกว่าจะแบ่งก็แบ่งไป
ใช่บางคนโอ๊ยขึ้นสารสี่ห้าปีขี้เกียจรอเอาแบ่งเงินไป
ไอ้แก๊งเหล่านี้ก็เลยได้ใจ
ก็เลยใช้วิธีการนี้ตกหวยกันมาเรื่อย
ดังนั้นเนี่ยทีมข่าวของเราก็เลยเปรียบเทียบ
แก๊งตกหวยที่มีองค์ประกอบต่างเหล่านี้ที่อาจารย์เขาบอกมานะคะ
เปรียบเทียบกับคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทตอนนี้
ว่ามันเข้าข่ายเป็นแก๊งตกหวยหรือเปล่า
นี่ค่ะทีมข่าวก็เอาหลักคิดของอาจารย์จอมเดชมาเทียบเคียง
ก็ตามที่อาจารย์จอมเดชบอกก็คือ
ประกอบมันจะมีพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่

มีข้าราชการบางคนที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
ซึ่งในชั้นของพนักงานสอบสวนกองปราบ
ที่ได้ลงมาทำคดีแล้วก็ลงพื้นที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ภายใต้การกำกับดูแลของบิ๊กหมู
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
มีการเรียกพยานบุคคลเข้าให้ปากคำเจ็ดปาก

นี่เป็นตำรวจโรงพักเดียวกันทั้งหมดนะคะ

มีชาวบ้านอีกสามคนรวมอยู่ด้วย
พนักงานสอบสวนกองปราบก็ไล่บี้เลย

เขาให้การว่าครูปรีชาไปแจ้งความ
ตอนค่ำวันที่สองพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ว่าซื้อลอตเตอรี่มาจากเจ๊บ้าบิน
ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ลอตเตอรี่หายไป

ก็เลยลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อให้ครูปรีชาเอาไปติดต่อกับทางกองสลาก
แต่โดนตีกลับมาจากกองสลากค่ะ

หลังจากนั้นสองวันครูปรีชาไปหาพยานมาได้เลย

คนขายลอตเตอรี่ก็มาให้การ

ไปขอซื้อลอตเตอรี่จากเจ๊พัด

เพื่อเอาไปขายให้ครูปรีชา

ก็มาขอซื้อเลขเดียวกันเลย
จากเจ๊บ้าบินด้วยแต่เจ๊ไม่ขายให้
เพราะจะเอาไปให้ครูปรีชา

เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัลรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านบาท
เลยทำให้ฝ่ายครูปรีชาและกลุ่มคนขายลอตเตอรี่
ติดต่อไปที่หมวดจรูนค่ะ
ว่ามาคุยกันหน่อยมาคุยกันที่โรงพัก

เพราะต่างฝ่ายต่างอ้างความเป็นเจ้าของในลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี้
ก็เลยทำให้พันธุ์ตำรวจโทนายหนึ่ง
เชิญทั้งสองฝ่ายไปคุยกันเจรจาตกลงกัน

ครูปรีชาก็เลยทำเรื่องร้องทุกข์เอาไว้
โดยมีพันธุ์ตำรวจโทคอยสั่งการด้วยวาจา
ให้ร้อยตำรวจเอกสอบปากคำสอบพยานต่าง
ให้มันกลมกลืนกันนะ

ต่อมาพลตำรวจรีก็สั่งให้เอาสำนวนเหล่านี้
ไปหาที่บ้านและที่ทำงาน
สั่งการด้วยวาจาให้ทำสำนวนให้กลมกลืนกันนะ
นี่ทั้งพันตำรวจโทสั่งทั้งพลตำรวจรีสั่ง
ร้อยตำรวจเอกที่เป็นระดับ ปฏิบัติการก็ต้องทำตามครับ

มีการที่เรียกมาเพิ่มมีพยานเพิ่มวันไหน
ก็ให้ไปลงวันที่เดียวกันอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะร้อยตำรวจเอกนายนี้เขาก็เป็นแค่ระดับปฏิบัติการ
ก็ต้องแก้ไขจากคำให้การเดิมของครูปรีชาของเจ๊บ้าบินของเจ๊พัด
ก็ต้องเพิ่มเติมข้อที่จริงลงไปในคำให้การ
เพื่อให้มันครบเพื่อให้มันสอดคล้องกัน

และที่สำคัญร้อยตำรวจเอกนายนี้
ย้ำว่าการทำสำนวนคดีนี้นะคะ
แก้ไขบ่อยมากแก้ไขหลายครั้ง
คำให้การเดิมถึงขั้นฉีกทิ้งไปเลยค่ะ

แก้ไขล่าสุดก็คือ สิบ ธันวาคมปีที่แล้ว
แต่ลงวันที่สอบปากคำย้อนกลับไปเป็นสามพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ย

ซึ่งการเปลี่ยนแปลงต่างเหล่านี้
พลตำรวจรีกับพันธุ์ตำรวจโทรับรู้มาโดยตลอด
เพราะเป็นคนตรวจทานอยู่หลายครั้ง

แต่คุณผู้ชมคะต่อมาก็มีคำสั่งแต่งตั้งให้พนักงาน
สอบสวนทางภาคเจ็ดเข้ามาทำคดี
แต่สำนวนก็ยังอยู่กับร้อยตำรวจเอกนายนี้นะคะ
เจ้าตัวก็ชี้แจงในที่ประชุมแล้วว่า
มีการสั่งแก้ไขสำนวนหลายครั้ง

กลางเดือนมกราคมปีนี้ค่ะทางภาคเจ็ด
ก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวจะเอาซองพลาสติกที่บรรจุลอตเตอรี่
มีลายมือเขียนราคาลอตเตอรี่ไปตรวจพิสูจน์
ว่าเป็นลายมือของเจ๊พัดคนขายลอตเตอรี่หรือเปล่า

ซองพลาสติกนี้เป็นหลักฐานที่หมวดจรูนเอามาให้นะคะ

ร้อยตำรวจเอกนายนี้บอกว่าเก็บเอาไว้ในลิ้นชักโต๊ะทำงานนี่ล่ะ

ลิ้นชักโต๊ะถูกรื้อ

ซองพลาสติกหายไป

ร้อยตำรวจเอกนายนี้ก็เลยไปหารือกับผู้บังคับบัญชา
แล้วก็มีคำสั่งมาว่างั้นไม่ต้องตรวจแล้ว
ซองพลาสติกนี้ ยกเลิกไปเลย

ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจว่า
ทำไมพนักงานสอบสวนภาคเจ็ดก็ไม่ได้ลงบันทึกการประชุมเรื่องนี้เอาไว้ด้วย
ส่งไปแต่ตัวสลากที่หมวดจรูนเอาไปขึ้นเงิน

ทั้งที่ซองพลาสติกครูปรีชาก็ยืนยันตลอดว่าเขาจับแต่ซองพลาสติก

ถ้าเอาไปตรวจก็ต้องมีลายมือทั้งของครูปรีชาและเจ๊พัดที่เป็นคนขาย

อันนั้นมันจะรู้เลยว่าตกลงใครเป็นเจ้าของสลากแน่
มันน่าจะชี้ได้เลยเพราะว่าหมวดจรูนก็ถูกแย้งว่า
ก็คุณเป็นคนเก็บของเขาเอาไปขึ้นเงินเนี่ย

เพราะครูปรีชาก็ยืนยันว่าตอนผมซื้อผมจับแค่ซองพลาสติก
แต่ลอตเตอรี่ที่เอาไปตรวจสอบแล้วเจอลายนิ้วมือเนี่ย

ที่สำคัญการเอาไปจากลิ้นชักของตำรวจในโรงพักเนี่ย
นี่มันมันขึ้นไปขโมยของในโรงพักนะบนโรงพักเลยเนี่ย

ไม่มีใครสนใจทำคดีอะไรตรงนี้เลย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนการสอบปากคำพันตำรวจโทนายนี้นะคะ
ก็ให้การกับพนักงานสอบสวนกองปราบว่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้
ตอนที่เห็นครูปรีชากับหมวดจรูนเถียงกัน
เมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปีที่แล้ว เถียงกันอยู่ได้
ตกลงเจรจากันไม่ได้ก็เลยรายงานเรื่องนี้
ให้พลตำรวจรีรับทราบด้วยวาจา ครับ
ทางพลตำรวจตรีพอรับทราบก็บอกว่า
อยากจะให้มีการอายัดเงินในบัญชีของหมวดจรูนเอาไว้
ก็เรียกให้พันธุ์ตำรวจโทกับร้อยตำรวจเอก
เอาสำนวนไปรายงานถึงความคืบหน้า
แล้วก็กำชับให้สอบพยานทุกปากอย่างละเอียด
พันธุ์ตำรวจโทนายนี้เป็นคนเซ็นอายัดเงินของหมวดจรูนเองด้วยนะคะ
ต่อมาเนี่ยหมวดจรูนมีหนังสือแจ้งให้ถอนอายัด
บอกว่าถ้าไม่ถอนอายัดนะจะดำเนินคดี อืม
พันธุ์ตำรวจโทนายนี้ก็เลยไปขอคำปรึกษา
จากท่านผู้พิพากษาศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ในเรื่องของการอายัดเงินในบัญชี
จังหวะนั้นแหละคุณผู้ชมไปเจอนางกุ้ง
หรือนางดุษฎีถิ่นทุ่งทอง
รู้จักกันมาเป็นสิบปีนางกุ้งก็เลยเล่าให้ฟังว่า
อยู่ในเหตุการณ์ตอนครูปีชาไปรับลอตเตอรี่จากเจ๊บ้าบิน
แล้วก็เห็นด้วยว่าลอตเตอรี่เนี่ยเลขท้ายเจ็ดสองหกโผล่
ออกมาจากกระเป๋าเสื้อของครูปรีชาครับ
พอพันธุ์ตำรวจโทนายนี้ได้ยินแบบนี้
ก็รีบกลับมาบอกร้อยตำรวจเอก
ให้เรียกครูปรีชาเรียกเจ๊บ้าบินเรียกเจ๊พัดมาสอบอีกทีนึงซิ
ว่าวันนั้นเนี่ยเห็นนางดุษฎีหรือนางกุ้งอยู่ที่ตลาดด้วยหรือเปล่า

ก็เห็นนางกุ้งอยู่ในตลาดวันนั้นจริง
แต่ไม่ได้พูดถึงนางกุ้งเพราะว่าไม่รู้ว่าเรื่องราวมันจะบานปลายมาขนาดนี้

สุดท้ายพันตำรวจโทนายนี้ก็เลยให้ร้อยตำรวจเอกสอบปากคำครูปรีชาเจ๊บ้าบินเจ๊พัด
เพื่อให้มีชื่อของนางกุ้งอยู่ในสำนวนนะคะ

เพื่อให้มีเหตุในการออกหมายเรียกนางกุ้งมาสอบปากคำเพิ่ม
แล้วก็บรรจุรายละเอียดลงไปในสำนวนคดี

เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจโทนายนี้ได้บอกกับทีมสอบสวนของกองปราบไว้ว่า
เคยอ่านสำนวนก่อนที่จะมีการแก้ไขแล้วทุกปากแต่มันไม่สอดคล้องกัน

ก็เลยให้ร้อยตำรวจเอกไปสอบพยานให้มันสอดคล้องกัน